คราวนี้เนี่ยเป็นสองผัวเมียเขามาก่อเหตุ
ขโมยเงินในตู้บริจาค
เคยก่อเหตุมาแล้วก่อนหน้านี้
เขาเคยไปก่อเหตุที่สมุทรสาคร
แล้วก็เมื่อวันที่สองมกราคม
มาก่อเหตุอีกในพื้นที่ของวัดจังหวัดนครปฐม
แล้วก็กล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะจับภาพได้

แล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วด้วยนะคะ นี่ก็คือนายสุชาติอยู่เสืออายุ สามสิบสี่ ปี แล้วก็นางสาวอมรินทร์สังทองอายุ สามสิบสี่ ปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีลักทรัพย์ค่ะ
แล้วก็ถูกตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เขาได้ขโมยเงินจากตู้บริจาค
ในวิหารหลวงพ่อตะโกศรีที่วัดศรีมหาโพ

แล้วก็กล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
ตำรวจบอกถึงพฤติกรรมของผู้ต้องหาค่ะ
ทำทีว่าเข้าไปเหมือนจะไปกราบไหว้พระพุทธรูปในวิหาร
พอเข้าไปแบบนี้นี่แหละเห็นไหม
แล้วก็อาศัยจังหวะเนียนหน่อย
คนไม่ค่อยมีปลอดคน
ก็ใช้ครีมตัดเหล็ก
ตัดเหล็กเนี่ยนะคะงัดตู้บริจาค

นี่ดูการก่อเหตุของเขาสิคะ
ซึ่งตำรวจก็มีการตามแกะรอยจากกล้องวงจรปิด

ตามต่อด้วยว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ไหนต่อ

รู้ว่าทั้งคู่เป็นสามีภรรยากัน
แล้วก็เช่าห้องพักเอาไว้สองแห่งอยู่ในอำเภอสามพรานและนครชัยศรี
ตำรวจก็เลยเฝ้าประจำจุดเลยค่ะ
เตรียมที่จะจับกลุ่มเพราะว่าหลักฐานข้อมูลต่างมีหมดแล้ว
จนเมื่อเย็นวานนี้สามารถจับกลุ่มทั้งคู่ได้ในห้องเช่า
แล้วทั้งสองคนก็รับสารภาพนะคะว่าก่อเหตุจริง
รอบที่ก่อเหตุเมื่อวันที่สองมกราคม
เอาเงินในตู้บริจาคไปได้ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาท

บอกว่าเคยทำหน้าที่ตามเก็บเงินกู้นอกระบบให้กับนายทุนรายหนึ่ง
แต่ตอนหลังเนี่ยพอโดนเจ้าหน้าที่เขาปราบปรามหนักขึ้น
ก็ต้องเลิกแล้วก็ตกงาน
แล้วการก่อเหตุครั้งนี้เขาก็บอกว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบ
ไม่มีเงินแล้วจะใช้จ่ายในครอบครัว
ก็เลยต้องมาลักขโมยเอาในตู้บริจาคเนี่ยนะคะ
สำหรับประวัติของทั้งคู่เนี่ยเขาเคยก่อเหตุ
ก่อเหตุแบบนี้มาแล้วที่วัดพันท้ายนรสิงห์ที่สมุทรสาคร
เมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมปีที่ผ่านมา

ได้เงินบริจาคไป เจ็ดพันสามร้อย บาท
แล้วตอนนั้นเนี่ยฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเขาไว้ผมยาว
แต่พอถูกออกหมายจับปั๊บก็เลยไปตัดผมสั้นค่ะ
เพื่อที่จะอำพรางพวกตำหนิรูปภัณฑ์สันธารต่างๆ
แล้วนอกจากนี้ยังมีคดีติดตัวอีกสองคดีนะคะ
ก็คือพยายามลักทรัพย์เมื่อปี๕๕
อีกคดีหนึ่งก็คือคดีรักทรัพย์ปี ห้าเก้า ค่ะ